เรื่องต่อไปนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์
คือปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ชอบบอกว่า
อย่านอนกินขนมข้าวหรืออะไรก็ตามที
อย่านอนกินจะกลายเป็นคนขี้เกียจสังหลังยาว
แต่จริงแล้วมันทำให้คนคนหนึ่งที่นอนกินขนม

ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบปีนะนอนกินขนมเปี๊ยะ

อยู่ที่บ้านของตนเองคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นบ่ายของเมื่อวานนี้เองครับ
ตำรวจสภศรีประจันทร์ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนะฮะ
ตะบนบ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรีครับ
ก็ประสานตำรวจชุดสืบสวนแพทย์เวร
แล้วก็กู้ภัยนะฮะเป็นมูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีไปตรวจสอบ
ไปเจอศพของนายดอกอ้ออินสว่างอายุสี่สิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณด้านหลังเพลิงที่ทำเป็นเพลิงขายพระเครื่องครับ
สภาพศพนะคุณผู้ชมดูดิสภาพเนี่ยนะขนมเปี๊ยะยังคาปากอยู่เลยอะ
แล้วศีรษะเขาเนี่ยพาดอยู่กับเสาปูนข้างหลังตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือว่าร่องรอยการต่อสู้กันแต่ว่าที่มือซ้ายเขาเนี่ยมีถุงพลาสติก
ในถุงเนี่ยมีขนมเปี๊ยะเห็นไหมฮะสองลูกยาดมหนึ่งหลอดแล้วก็ไฟแช็คหนึ่งอัน
ญาติก็บอกให้ทางกู้ภัยเก็บไปตรวจสอบเป็นหลักฐานนะฮะทีนี้ไปถามแม่ของผู้ตาย
ปรานีโอ้โหทำใจไม่ได้เลยครับทำไมต้องมาสูญเสียลูกชาย
และเป็นลูกชายคนเดียวจากไปง่ายแบบนี้แต่ก็ไม่ติดใจสาเหตุการณ์ตาย
เพราะก็เชื่อว่าน่าจะมาจากการที่ลูกชายเขาเนี่ยกินขนมเปี๊ยะแล้วมันก็ติดคอ
เพราะลูกชายเนี่ยเป็นคนชอบเวลากินอะไรต้องแบบคำใหญ่ใหญ่อะอืม
แบบคำใหญ่มากกินทั้งลูกอะไรอย่างนี้แล้วเคี้ยวเข้าไปมันก็ติดคอ
นะฮะที่ผ่านมาพยายามเตือนตลอดนะบอกตลอดอย่าไปกินคำใหญ่
ค่อยกินค่อยเคี้ยวอะไรอย่างนี้ฮะส่วนข่าวที่ออกไปบอกว่าลูกชายป่วยมีโรคประจำตัวนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะลูกชายสบายดีไม่มีอาการเจ็บป่วยใดทั้งสิ้นครับ
ขนมเล็กแต่บอกมาหลายครั้งแล้วเรื่องกินของน่ะ
มันชอบแบบมันกินคำใหญ่
บอกระวังติดคอนะลูกมึงกินอะไรมึงก็ค่อยกินสิ
มันติดคอตายง่ายนะก็เคยเตือนมันแล้ว
แข็งแรง เราไม่มีอะไร
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยเจ็บป่วยทั้งนั้น
ทุกวันนี้ก็ยังยืนมองดูมันไม่น่าเชื่อ
เนี่ยคำแม่เตือนนะฮะไม่คิดว่าคำเตือนครั้งนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องจริง
ระวังติดคอตายนะอย่ากินคำใหญ่นะสุดท้ายลูกก็ตายจริง
และเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายด้วยนะ ใช่ครับ
แม่กับป้าเองก็ยังนำขนมเปี๊ยะที่เหลืออยู่ในถุงนี่แหละ
มาให้กับทีมข่าวดูเนี่ยแหละถุงนี่แหละนะฮะ

แต่ว่าแม่ของผู้ตายเองก็นำไปใส่ในโรงแล้ว
ให้ลูกชายไว้หนึ่งลูกคือเขาคงอยากทานอะนะ
แต่ก็ทานแบบคำใหญ่ก้อนใหญ่เกินไปก็ติดคอก็ฝากไว้แล้วกัน
เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมค่อยทาน
ระวังจะติดคอทำให้ตัวเองนั้นเสียชีวิตได้แบบนี้
รวมทั้งอย่านอนแล้วก็กินมันติดคอได้เหมือนกัน
นอกจากติดคอแล้วเวลานอนกินนะคุณกรดไหลย้อน